คุณผู้ชมคะในช่วงวิกฤตของโควิด สิบเก้า แบบนี้เราได้เห็นน้ำใจของคนในวงการบันเทิงนะคะที่ถึงแม้ว่าจะเป็นส่วนช่วยเล็ก
แต่มันก็มีความหมายมากมายเหลือเกินอย่างล่าสุดค่ะเกรทวรินทรเองนะคะ
เปิดบัญชีส่วนตัวของตัวเองนะคะเพื่อขอรับเงินบริจาคค่ะ
นำไปช่วยซื้อเครื่องช่วยหายใจให้กับสถาบันบำราชนราดูนนะคะคุณผู้ชม
คือต้องบอกว่าหนุ่มเกรทเนี่ยเป็นพระเอกหนุ่มที่ทำกิจกรรมแบบนี้
เพื่อสังคมมาโดยตลอดนะคะเขาถือโอกาสวันเกิดยี่สิบหกมีนาคมนี้
แฟนแฟนไปร่วมทำบุญด้วยกันค่ะโดยเจ้าตัวได้เปิดบัญชีเพื่อระดมทุนจัดซื้อเครื่องช่วยหายใจ
เพื่อมอบให้กับสถาบันบำราชนราดูลที่กำลังช่วยเหลือผู้ป่วยโรคโควิด สิบเก้า อยู่ในขณะนี้นะคะ
ซึ่งเจ้าตัวก็ได้ประเดิมโอนเงินเข้าบัญชีแล้ว ห้าหมื่น บาทค่ะ
พูดง่ายว่าเราจะเปิดรับบริจาคตั้งแต่ ตอนนี้ที่ผมลงคลิปนี้เลย
จนไปถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมนี้ก็เหลือเวลาอีกไม่กี่วันละ
ผมก็จะปิดบัญชีแล้วจะเอาเงินส่วนนี้ไปสมทบทุนซื้อเครื่องช่วยหายใจนะครับ
ขอเป็นกำลังใจให้กับ คุณหมอแล้วก็พยาบาลทุกคนนะครับที่
กำลังต่อสู้กับโรคนี้อย่างเต็มที่นะครับ
แล้วก็อยากบอกทุกคนว่าให้รับผิดชอบต่อตัวเองนะครับ
ถ้าไม่จำเป็นต้องออกไปไหนก็อยู่ที่บ้าน
แฟนที่อยากจะร่วมทำบุญนะคะไปกับหนุ่มเกรท

เมื่อเจ้าตัวได้โพสต์ข้อความชื่นชมนางเอกดังเบลล่ารานี
เพื่อมอบให้กับคุณหมอที่กำลังทำงานอย่างหนักในช่วงนี้
อินสตาแกรมส่วนตัวพร้อมกับเขียนแคปชั่นว่า
ในภาวะที่ยากลำบากก็จะได้เห็นน้ำใจจากน้องคนนี้เสมอ
ขอบคุณแทนบุคลากรทางการแพทย์ทุกคนครับ
เราก็ทำหน้าที่ของเราต่อไปสู้

ล่าก็เข้ามาตอบด้วยเหมือนกันนะ
อันนี้ก็เป็น อีกสิ่งหนึ่ง
ถึงแม้ว่าจะเป็นเล็กน้อยเป็นสิ่งเล็กน้อยที่คนในวงการบันเทิงทำ
แต่ทุกคนก็ตั้งใจแล้วก็เต็มใจทำ

ถ้ามันเกิดขึ้นจากทุกคน
มันจะกลายเป็นพลังมหาศาลที่ยิ่งใหญ่มากนะคะ
ใช่แล้วค่ะอันนี้ก็เป็นพลังเล็กที่เริ่มจากความในครอบครัว
แล้วก็ความรู้สึกดีแล้วก็อยากจะส่งต่อความเป็นห่วงเป็นใยนี้ให้กับคนอื่น